ซึ่งหลังจากมีประกาศออกมาอย่างเป็นทางการจากทีมแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี
ถึงการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของนักแสดงหนุ่มปทฤษฎี
ทำให้แฟนและเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงต่างร่วมไว้อาลัย
กับการจากไปของพระเอกในดวงใจคนนี้
ค่ะ ข่าวเศร้าของคนวงการบันเทิงเมื่อพระเอกหนุ่มปอทฤษฎี
สิ้นลมหายใจไปเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาของวันนี้
หลังเข้ารับการรักษาตัวด้วยโรคไข้เลือดออกขั้นวิกฤต
ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเป็นเวลา เจ็ดสิบ วัน
นับเป็นการสูญเสียนักแสดงมากฝีมือ
ที่เป็นผู้มีจิตใจดีงามและเป็นที่รักของทุกคน
ทำให้บรรดาแฟนละครและเหล่าคนบันเทิงจำนวนมาก

ที่มีต่อพระเอกนิสัยดีคนนี้ค่ะ

คนล่าสุดที่กำลังมีผลงานกับพระเอกหนุ่ม

ด้วยการโพสต์ภาพประกาศจากทีมแพทย์
และชื่นชมว่าปอเข้มแข็งที่สุด
แสดงความเสียใจไปยังครอบครัวสหวง
ฝากนางเอกสาวที่เคยร่วมงานกับปอ

แปลว่าคุณจะอยู่ในความทรงจำตลอดไป

เมปฏิดาที่แสดงความเสียใจ
โดยระบุว่าปอจะอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป
ป้าแจ๋วยุทธนา ผู้กำกับละคร

และขอให้ปอไปสู่สุขติ
ส่วนนางเอกสาวพีคพัทรัสยา

ที่ชั้นที่พระเอกหนุ่มรักษาตัวแต่เสียใจที่ไม่ได้เข้าเยี่ยมแล้ว
และขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวสหวงศ์ ส่วนคุณบุ๋มปนัดดารุ่นพี่ในวงการ
ลงภาพพระเอกหนุ่มกอดลูกสาวและบอกเล่าเรื่องราวประทับใจ
ที่ครั้งหนึ่งเคยร่วมงานด้วยกัน อีกทั้งรับปากว่าจะช่วยดูแลทายาทตัวน้อยของเขา
รวมถึงลงคลิปที่เล่าความประทับใจการเป็นพระเอกติดดินของคุณปอ
ด้านตุ้ยตุ๋ยพุทธชาติ และวิกกี้สุนิสา ก็ได้บรรยายถึงความดีงามของพระเอกหนุ่ม
ทั้งเรื่องของความมีน้ำใจ มุกตลกที่เคยหยอดเล่นกัน ซึ่งเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้
รวมถึงยังมีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงอีกหลายคนนะคะที่พร้อมใจกันส่งความรำลึกอาลัยถึงคุณปอทฤษฎีสหวงษ์
ไม่ว่าจะเป็นหญิงรัฐา มากกี้ราศี มินพีชยา เมพิชนาธ ใหม่ดาวิกา ขวัญอุสามณี ซีศิวัฒน์ มิ้นท์ชลิดา โกติเจริญพร ฟิล์มรัฐภูมิ กระแตสุภัสสร ใบเตยสุธิวรรณ บี้สุกฤษฎิ์ และอีกมากมายนับร้อยโพสต์ค่ะ
ในขณะที่อินสตาแกรมส่วนตัวของคุณโบแวนด้าภรรยาสาวของพระเอกหนุ่ม ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนะคะ นอกจากภาพสุดท้ายเมื่อสองวันที่แล้ว
ซึ่งก็มีข้อความให้กำลังใจจากแฟนคลับที่ส่งถึงครอบครัวอย่างมากมาย เพื่อให้ผ่านเรื่องความเศร้าโศกครั้งนี้ไปให้ได้ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป